เราไปดูผลการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกกันบ้างก็ถือว่าเข้มข้น
เพราะว่าชนบุรีนั้นสามารถเอาชนะสมุทรสาครได้นะครับ
เป็นเกมหัวตารางส่งท้ายในเล็กแรกครับ
นัดที่สิบสามเกมนัดสุดท้ายของเล็กแรก
ของฟุตซอลลีกบ้านเราครับลีกสูงสุด
เปิดบ้านเจอกับสิงห์สมุทรสาครอันดับสาม
ผ่านสี่นาทีครับซาป้านักเตะบราซิลเบิกสกอร์แรก
ยิงคมจริงครับชนบุรีออกนำ
จากนั้นนาทีเดียวกันครับ
ปัญญาบัวคำตัวรับของสมุทรสาคร
สกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองครับ
ชลบุรีหนีห่างสองต่อศูนย์
จากนั้นครับเกมบุกของเจ้าบ้านยังคงไหลลื่นครับ

หนี สี่ศูนย์ แล้วก็นำดาวซันโว

จากนั้นชมบุรีมาได้เพิ่มอีกสามลูกนะครับ
จากเตียโกเซลบาส นาที ยี่สิบเก้า จิรวัฒน์สอนวิเชียรครับนาที สามสิบเอ็ด นะครับ
ยิงลูกที่สองในเกมนี้และปิดท้ายจากซาป้านาทีสามสิบ
ชนบุรีถล่มไปถึงเจ็ดต่อศูนย์ครับเก็บเพิ่มเป็นยี่สิบเก้าคะแนน
รั้งที่สองตามหลังการท่าเรือสี่แต้มแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัด
ที่สมุทรสาครอยู่ที่สามมียี่สิบห้าแต้มเท่าเดิม
ส่วนผลอีกสองคู่นะครับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเสมอกับ
ห้องเย็นท่าข้ามไปสามสามแล้วก็มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น
เอาชนะนนทบุรีไปหกต่อศูนย์โปรแกรมในวันนี้ยังมีอีกนะครับ
ส่งท้ายเล็กแรกของจริงในสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ครับ
ท่าเรือจ่าฝูนะครับจะทำแต้มทิ้งห่างจบเล็กแรกได้ไหมนะครับ
บ่ายสองโมงครึ่งไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
โมงครึ่งนะครับคู่นี้มีการถ่ายทอดทางแอปพลิเคชัน
แล้วก็อีกสองคู่ราชนาวีเจอกับศรีสะเกด
ในเวลาหกโมงครึ่งครับ